คุณผู้ชมครับกำลังจะก้าวเข้าสู่
เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับเดือนธันวาคม
หลายคนตั้งคำถามว่าหนาวหรือยัง
ตกลงเนี่ยประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว

ปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องแบบนี้
แล้วตลอดสัปดาห์นี้ยังคงต้องเจอต่อไปนะครับ
หาคำตอบพร้อมกันกับคุณคุปตนันครับ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ยังคงมีฝนตกมากวนใจนี่คือสิ่งที่
สัปดาห์นี้จะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราก็จะเหนี่ยวนำให้บริเวณทางตอนกลางหลายพื้นที่เลยนะครับมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นปัจจัยนี้คืออะไรสถานการณ์ความหนาวเย็นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันครับ
กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนเช้ายังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตามภูเขาตามดอยต่างเนี่ยนะครับ

ใครที่จะเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับตามยอดดอยยอดภูครับ

อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบสี่ องศาเซลเซียต

เกือบทุกพื้นที่นะครับภาคกลางตอนบน
ส่วนภาคอีสานพื้นที่สีเขียวน้อยลง

ต่ำสุดยังคงทรงๆเหมือนวันนี้นะครับ สิบเก้า องศาเซลเซียสแถวบริเวณจังหวัดเลยเพชรบูรณ์
จากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
มีการคาดการณ์นะครับว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นี้จะมี
หนึ่งปัจจัยก็คือคลื่นกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกนะครับ
ซึ่งคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นก็จะสามารถเหนียวนำเอาความชื้นจากท้องทะเลก่อตัวขึ้นกลายเป็นกลุ่มฝนพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกรวมไปถึงตอนล่างนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะท่องเที่ยวเดินทางในบริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบด้วยนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับคำคำนี้คลื่นกระแสลมตะวันออกหลายคนคงอาจจะไม่คุ้นชินมากนัก
อิทธิพลจากกระแสลมนี้มีผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราอย่างไรเกิดจากอะไรวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับคลื่นกระแสลมตะวันออกนี้เนี่ยนะครับเป็นกระแสลมประจำถิ่นที่พัดในละติจูดต่ำนะครับ
ในบริเวณเขตร้อน โดยลมตะวันออกที่เคลื่อนที่ผ่านแนวเทือกเขาสามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นได้นะครับ
อกจากนี้ลมตะวันออกที่พัดอ่อนสลับกับแรงก็ทำให้เกิดคลื่นได้เช่นเดียวกัน
สำหรับบริเวณมหาสมุทรเมื่อเกิดกระแสลมตะวันออกที่มีกำลังแรงมากพอก็จะสามารถเคลื่อนตัวเหมือนคลื่นนะครับ
ทำให้เกิดความปั่นป่วนเกิดแรงเหนียวนำทำให้เกิดการยกตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนและสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ที่สำคัญที่น่าจับตาก็คือสามารถที่จะกลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนได้ต่อไปครับ
ซึ่งคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่พัดมาในห่วงเวลานี้เองจะสามารถพัฒนาความแรงพอและสามารถกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อน
เคลื่อนที่แล้วก็มีบทบาทต่อเมืองไทยของเรามากน้อยหรือไม่ต้องติดตามต่อไปนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ